ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณจุดคัดกรองหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์
มีประชาชนจำนวนมากครับ ที่จะมาถวายสักการะพระบรมศพ
วันนี้วันที่ห้าตุลาถึงเวลาเที่ยงคืน
เป็นวันสุดท้าย ที่จะอนุญาตให้ประชาชนประสงค์นิกรต่าง
เข้ามาถวายพระบรมศพ
เที่ยงคืนท้ายแถวอยู่ที่ไหนก็จะปิดอยู่ตรงนั้น
ซึ่งเวลาที่จะเข้ามาก็อาจจะทอดเลยไปตีสี่ตีห้า
แต่เที่ยงคืนท้ายแถวอยู่ที่ไหนก็จะจบที่นั่นนะครับ

จะมาพบกับประชาชน ผู้ที่มีความจงรักภักดีทั้งหลาย
รวมทั้งสิ้นจนถึงวันนี้ เป็นจำนวนกว่า สิบสอง ล้านคน
ล้านคนตั้งแต่ตุลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงวันนี้
ส่วนเงินบริจาคก็รวมเก้าร้อยล้าน
เดี๋ยวเราลองจะไปถามดูสิครับว่ามีประชาชนจากที่ไหนกันบ้าง
ที่เขามีใจอยากจะถวายสักการะมีใจที่สวามิพักษ์
ที่พร้อมที่จะมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ

มารอที่นี่ตั้งแต่กี่โมงครับ

ไหนพี่ จากราบสิบเอ็ดค่ะราบสิบเอ็ดค่ะราบสิบเอ็ดบางเขน ใช่ค่ะ ดูอยู่ค่ะ อุดรค่ะ บางเขน เออราบสิบเอ็ดบางเขน นี่จากที่ไหนครับ

มา ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวทำข่าวก่อน
มามามา ยินดีครับยินดีครับ

สะพานใหม่อันนี้อยู่กรุงเทพฮะ อะนี่มาจากไหนครับ
มาจากปฐุมค่ะนี่คือชุดที่ถูกต้องนะครับ
นี่ก็เป็นชุดที่ถูกต้องนะฮะดูละคน
ซึ่งก็กำหนดนะฮะเวลามาเนี่ย
ก็ต้องแต่งกายอย่างสุภาพสตรีก็จะไม่ให้มีแขนกุดนะครับ
ใส่กระโปรงหรือผ้าถุงก็จะให้คลุมเข่า
รองเท้าก็จะต้องหุ้มส้นนะฮะ
ส่วนผู้ชายก็จะใส่เชิดสีดำนะฮะนี่
คนนี้ก็ คนนี้ก็ดีแต่งกายได้ถูกต้องนะครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะเดินทักทายประชาชนไปเรื่อย

มาจากทั่วทุกสารทิศครับ
ดีครับ วันนี้มาเห็นตัวจริง อ่าหลานมาเนี่ย

นี่มานานยังเนี่ยมารอนานมาไม่นานค่ะ

เพราะว่าปกติมาจะรอนานมากเก้าชั่วโมงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับครับแล้ว
พอจะบอกความรู้สึกไหมว่ามาทุกครั้งเนี่ย

มันรู้สึกแบบบอกไม่ถูกค่ะ
แต่แบบว่าพอเราเข้าไปกราบท่านแล้วเราจะแบบ

คือไม่อยากให้มีวันสุดท้ายวันนี้เลยค่ะ

เมื่อกี้อุดรธานีนนบุรี
ใช่นะครับผมมาจากอุทัยธานีครับ

มาจากที่อุทัยธานีนะ เดี๋ยวลองไปทักทายพี่น้องจากจังหวัดอื่นๆกัน
บ้างนะครับ อันนี้มาจากไหน อ่านี่ชัยภูมิครับ ชัยภูมิค่ะ

จอดไว้ที่แฟลตทหารเกียรติกายค่ะ

นั่งรถฟรีสายสาม

ค่ะแปดครั้งผ่านไปแล้วค่ะ

คนคนนี้มาจากจังหวัดชายภูมิ
เดินทางมาเก้าครั้งแล้วครับ

บางคนมาแล้วมาอีก

มาจากการท่าเรือเอามาแจกเยอะไหมครับ

บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เจ้าหน้าที่จะ คัดกรองและก็ตรวจ สัมภาระ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
อันนี้เป็นบัตรประชาชนครับซึ่งใครทุกคนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จะให้ชูบัตรประชาชน

พระแม่ธรณีมวยผมนะครับบีบมวยผมนะฮะอยู่ด้านหลังนี่
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำหน้าที่จะตรวจ กระป๋องกระเป๋านะครับ สัมภาระต่างๆนะครับ

ต้องมีบัตรประชาชนหรือเปล่าครับต้องมีครับ
ต้องมีบัตรประชาชนทุกคน
บริเวณนี้คือบริเวณที่ตรวจทางเจ้าหน้าที่
สุภาพสตรีนี่ก็จะตรวจนะครับ

ทุกท่านที่ผ่านมานะครับ

ในกรณีที่ฝนตก

บางพลัด ดูทุกวัน บางพลัดนะ แล้วมากับใคร

มากี่ครั้งแล้ว มาเจ็ด เจ็ดค่ะ วันนี้วันนี้ถวายไปเก้าร้อย
ถวายไปสองพัน โอเค

ท่านนี้ อายุเจ็ดสิบสามนะฮะมาจากบางพลัด
และมาแล้วเจ็ดครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอบถามที่ผมสอบถามมานี่
ยังไม่ค่อยมีเจอไปครั้งแรกครั้งที่สอง
มีมาแต่ห้าครั้งเจ็ดครั้งเก้าครั้ง
หรือบางคนมาเดี๋ยวผมลองไปถามดูซิว่า

นี่กี่ครั้ง
สิบสามค่ะอ้าวงั้นสิบสามครั้งมานี่หน่อย
มาจากที่ไหน โอ้คนใต้เนี่ย มาจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อำเภอท่าฉางค่ะ เออสุราษฎร์ อำเภออะไรผู้พิน
ลูกหลานนี่ชอบดูป๋าชูมากเลยค่ะ มาจากสุราษฎร์เลยหรือเปล่า?
ค่ะมาจองโรงแรมสองคืนเลยค่ะ ค่ะ จองโรงแรมนอนสองคืน
อ่าแล้วก็มานี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ อ่านี่ครั้งวันนี้ครั้งที่สิบสามค่ะ
ครั้งนี้มาครั้งที่สิบสามแล้ว อ๋อแล้วเดินทางมายังไงครับ ค่ะ
มาเครื่องค่ะมาเครื่องแล้วก็นั่งรถมาค่ะ
นั่งรถสายเอ นี่มาพามามาด้วยกันหมดหรือเปล่า โอ้นี่มาจากสุราษฎร์เลย ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่านครับยืนก่อนอ่านี่เป็นประชาชนที่มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่แสดงความจงรักภักดีมาถึงสิบสามครั้ง เท่าที่ผมเดินถามมาเนี่ย
เจอท่านนี้แหละครับมาสิบสามครั้งเยอะสุดแต่ดูซิว่ามีใครมาเยอะกว่านี้อีกนะฮะ อันนี้กี่
เหรอโอเคโอเค

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
นี่อันนี้จะเอาไปแจกที่ไหนครับ
นี่เป็นการแจกให้กับประชาชนที่มา
รอในการถวายสักการะนะฮะวันนี้มีอะไรครับ

แล้วได้ใช้จักรยานขับไปใช่ไหม ใช่ค่ะ ของกองทัพทำ ใช่ค่ะ อันนี้ขอ

ของเราเนี่ยเป็นจิตอาสาปลูกนะคะของเราไร้สารพิษค่ะ
จะแตกต่างจากข้าวที่อื่นค่ะหวานมาก
ค่ะเชิญทางนู้นได้เลยค่ะ ได้ครับ
โอเคมา อ๋อ อะไร

นี้ก็จะมีคนนะที่มีจิตกุศล
เอามาแจกไม่ว่าน้ำไม่ว่าข้าว
ให้กับประชาชนที่มานั่งรอนะครับ
โดยปกติเนี่ยในงานศพต่างก็จะมีผู้ที่เลี้ยงอาหารแหละครับ
เลี้ยงน้ำผู้ที่มาในงานถวายสักการะต่างนี่ก็อาจจะหิวข้าว
เพราะว่ามายืนรออยู่หลายชั่วโมงนะ
เมื่อผ่านจุดคัดกรองมาก็จะมีข้าวมีน้ำนะฮะ
มีอาหารกินให้นะครับโดยมีการจัดเต็นต์ต่างนะฮะ
แล้วแม้กระทั่งบางคนก็มีจักรยานนะฮะ อ่า
จักรยานขี่ เอาไปแจกประชาชนนะครับ
เป็นภาพบรรยากาศซึ่งรับประกันได้ว่าประเทศไหนก็ไม่มีเห็นนะนะฮะ
ฝรั่งหรือแม้กระทั่งคนจีนที่เขาเดินทางมาเที่ยว
มาเจออย่างนี้งงครับตกใจเพราะไม่เคยเห็นเลย
ว่าทำไมคนไทยถึงมีจิตใจที่ดีงาม
รักพระเจ้าอยู่หัวนะรักในหลวงของเรา
ราชการที่เก้าและก็มาสักการะแต่ละคนนี่มากันเก้าครั้งสิบครั้ง
บางคนมามากกว่าสิบครั้งก็มีครับ

๑๒๓แล้วก็๔๕แล้วก็๖เข้า
อันนี้ผมอยู่กับผู้ช่วย เลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพ
ตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงครับเกี่ยวกับการจัด
เพราะว่าวันนี้รู้สึกจะเป็นวันสุดท้ายวันที่ห้าตุลา
ครับคุณชูวิทย์ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
วันสุดท้ายของกราบการเข้ามากราบเคารพพระบรมศพนะครับ
ทางกรุงเทพมหานครนะครับทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ย
ก็ได้เตรียมความพร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะเราทำงานนี้มา
กว่าวันแล้วครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านี้ก็ถือว่า
เป็นสุดท้ายนะครับแต่วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายจริง
ของการเข้ากราบเคารพพระบรมศพของพี่น้องประชาชน

คำว่าเที่ยงคืนนะครับตอนนี้คำว่าเที่ยงคืนนั้น
ท้ายแถวเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับท้ายแถวอยู่ตรงไหน
ก็จะไปบล็อกตรงนั้นนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ข้างใน

พี่น้องประชาชนทั้งหมดต้องได้เข้ามากราบเคารพพระบรมศพ

ส่วนอาจจะเลยเวลาไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ในกรณีว่าพี่น้องที่อยู่นะครับถ้าสี่ทุ่ม
ท่านยังไม่ถึงตรงนี้ก็ก็ไม่ควรที่จะมาแล้ว

ทุ่มท่านอยู่ในบริเวณนี้ก็ถือว่าท่านยังมีโอกาส
นะครับที่จะได้เข้าไปกราบเคารพพระบรมศพ

ก็คือแนะนำให้ประชาชนถ้าวันนี้จะมาเนี่ย

ก่อนสี่ทุ่มครับก่อนสี่ทุ่มก่อนสี่ทุ่ม
เพราะว่าทุกย่างก้าวที่พี่น้องเข้ามา

นะครับกรทมเอ่ยอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ดำเนินการอยู่เนี่ยนะเราพยายาม

แล้วใช้เจ้าหน้าที่ของกรทมเยอะไหมครับ

เจ้าหน้าที่รักษาอาสาหน่วยแพทย์
พยาบาลนะครับทุกหน่วย

เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับของคนที่

ถ้าเขาแต่งกายไม่สุภาพเนี่ยท่าน

ครับถ้าท่านยังไม่ออกมาออกมาเนี่ย
ท่านต้องเตรียมมาเรียบร้อยผู้ชายนะครับต้องนุ่งสแล็ก

ท่านมาเสียเวลาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่อง

เพราะตั้งแต่กระทรวงวัฒนธรรมก็มีหน้าเจ้าหน้าที่
นะครับในการคัดกรองท่านอย่างละเอียด

เป็นประตูสุดท้ายที่เข้าไปสู่ในวังนะครับ

นี่ได้ยินจากท่านผู้ช่วยแล้วนะครับ

ผู้หญิงใส่ยังไงเมื่อกี้ผมก็ให้ดูตัวอย่าง

ส่วนที่นี่ทางเจ้าหน้าที่

มีเจ้าหน้าที่กำลังกระจัดกระจาย

ทุกฝ่ายอยู่ที่นี่บูรณาการอยู่ที่นี่ทั้งหมดครับ

ผมถามนิดนึงประชาชนเนี่ยคง

จะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับ

เวลาตั้งแต่ช่วง

แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งฮะ
ซึ่งเป็นวันที่คาบเกี่ยว

แต่ที่นั่งอยู่ที่เต็นต์ที่พี่น้องเห็น

เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมไปพบมา
มากันแปดครั้งสิบครั้ง
สิบห้า ครั้งก็มี เพราะฉะนั้นไม่ว่านานแค่ไหนรอได้ครับ
เพราะประชาชนทุกคนนะทุกหมู่เหล่าก็พร้อมใจเต็มใจที่จะมาครับ
อะพี่มาจากไหน อ่านี่มาจากนครนายก จากนครนายกครับผม
อำเภออะไรอะ อำเภอเมืองครับผม มาจากนครนายกมากับใคร
มากับแฟนครับผมอ๋อมากับแฟนสองคนครับผม.
เดินทางมาจากนครนายกครับครับแล้วรถจอดที่ไหนอ่า
รถจอดที่บ้านพี่สาวที่แล้วก็นั่งรถมาใช่ครับผม
แล้วแล้วมาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วผมมาครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สองคุณนะครับ ครั้งที่สาม มาครั้งนี้ครั้งที่สามค่ะ
อ่านี่มาจากนครนายกเดี๋ยวลองไปถามพี่น้องประชาชนที่มาจากจังหวัดอื่นอื่น
กันอีกขอบคุณมากครับ ครับ มาจากที่ไหน มาจากใต้ครับ
มาจากนคร อ๋อนี่คนนครเนี่ย ที่ไหนปากพนัง ค่ะ ค่ะ
ไม่อยู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราช ตัวเมืองค่ะ กี่ครั้งแล้วครับ
มาครั้งที่สองครับ ครับผม มาครั้งที่สอง ทำงานอยู่ที่นคร
ไม่ครับผมอยู่กระบี่ครับ อ๋อที่อยู่กระบี่นี่อยู่นคร
ค่ะเดินทางมากันสองคนไม่หนูมานี่ครั้งที่หกแล้วค่ะครั้งที่หกแล้ว
ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำงานอยู่กรุงเทพ มาค่ะไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่
เคยมาบ้านญาติอยู่ที่นี่ค่ะค่ะเลยมา ท่านผู้ชมครับ บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ย
ผมถามดูนะฮะ อ่าผมคงไม่ต้องถามเยอะไปกว่านี้เพราะว่ามีทั้งหมดแล้วครับ
ไม่ว่าจังหวัดไหนนะจะอีสานอุดรนะหรือแม้กระทั่งเหนือ
เชียงใหม่เชียงรายนี่จากไหนอุดร มาจากเหนือมีไหม อ่า
เชียงใหม่เชียงรายพิศนุโลก อันนี้มาจากนครสุราษฎร์
แทบทุกจังหวัดนะฮะในประเทศไทยที่มาแสดงความจงรักภักดี
มาถวายสักการะพระบรมศพซึ่งวันนี้ ทางการเขาอนุญาตให้นะฮะ
เป็นวันสุดท้ายถึงเที่ยงคืนเมื่อกี้คุยกับท่านผู้ช่วยอ่า
ก็บอกแล้วว่าทางที่ดีที่สุดสี่ทุ่มฮะวันนี้มาก่อนสี่ทุ่มนะฮะ
ถึงจะได้เข้าหลังจากนั้นแล้วเที่ยงคืนท้ายแถวอยู่ไหนก็จะปิด
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสวันที่ห้าตุลาเป็นโอกาสสุดท้ายครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ที่ผมอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ก็อยากจะถามนะฮะ
เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่เต็นต์ครับที่จะนั่งมานั่ง
มีห้าเต็นต์ครับที่นั่งรอคอยแต่เป็นแต่เต็นท์ที่หกจะเป็นเต็นต์
รอคอยสุดท้ายแล้วก็เดินเข้ากราบในพระในวังเลยนะครับ
จะมีแค่หกเต็นต์ในเต็นท์รอคอยนะครับ มีหกเต็นท์ทั้งหมดนะฮะ
ประชาชนก็จะรอแล้วสลับกันเข้า อ่าใช่ครับคือจะมีสองทางเข้านะครับ
คือทางหนึ่งทางโซนทิศเหนืออีกทางหนึ่งทางโซนทิศใต้นะครับ
คือถ้าเข้าโซนทิศเหนือจะมีสามเต็นต์ให้รอคอย
แต่ถ้าเข้าทางโซนทิศใต้มีแค่สองเต็นท์ให้รอคอยนะครับ ครับ
เห็นไหมครับ อันนี้ท่านทหารนี่ท่านมาจากไหนนะฮะ
มาจากลบบุรีครับ เบาไหวเปล่า ลบบุรี ก็นี่นะมันยุคทหาร
ทหารเขาก็มาดูแลนะครับก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ย
ก็หกเต็นต์แล้วครับมีจุดทางเข้าอยู่สองทางนะครับ
ทางด้าน แม่พระธรณีมวยผมแล้วก็มาทางด้านนี้คือสารหลักเมืองนะฮะ
ก็คือมีจุดสองจุดนี้ซึ่งสามารถที่จะเข้าได้ประชาชนก็ได้รับความอำนวยความสะดวกสบายนะครับ
เรื่องของเต็นต์นะฮะเรื่องของจุดนั่งรอนะครับ
แล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะฮะ วันนี้เราพาให้กับประชาชนที่ไม่ได้มา
ประชาชนที่ไม่มีโอกาสท่านอาจจะติดธุระนะครับมีภารกิจ
ผมก็จะพามาให้ท่านดูแล้วครับว่าเออโอกาสนี้ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น
แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้แล้วทุกคนแสดงความจงรักภักดีมากันพร้อมจิตพร้อมใจ
ณถึงวันนี้ สิบสอง ล้านคนแล้วครับ ที่มาในงานถวายสักการะพระบรมศพนะครับ

ท่านนะบริเวณนี้มีเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมอยู่
ตลอดเวลาครับผมนะฮะครับแล้วก็ยังไงบ้างก็มีทีมแพทย์พยาบาลนะครับ

แล้วก็แต่ละวันนี้มีผู้ที่

หรือว่าแม้กระทั่งอากาศร้อน
แล้วมาใช้บริการเนี่ยเยอะไหมครับ?

แล้วแต่จำนวนของประชาชนที่เข้ากราบนะครับ
แต่ละวันกับอุณหภูมิอากาศด้วยครับ
ถ้าร้อนมากก็จะมีเยอะนิดหนึ่งครับ

พอนั่งไหวก็ขยับมานั่ง
แล้วก็เอาเตียงให้คนไข้ที่หนักกว่าครับ

ส่วนใหญ่ทุกคนที่มาคือมีความตั้งใจจะเข้ากับพระองค์ท่านครับ
ก็มาพักจนอาการดีขึ้นแล้ว

ทางทีมแพทย์ก็จะเข้าพาเข้าข้างในครับ

ในขณะนี้ผมเดินสัมภาษณ์ทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ว่ากอทม และก็หน่วยปฐมพยาบาล

แม้ว่าป่วยแม้ว่าเจ็บ
ก็ยังยืนยันว่ามีความประสงค์ มีความต้องการที่จะเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพ ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่จะถวายความจงรักภักดีนะฮะ
วันนี้ได้ข่าวว่าเขาถึงเที่ยงคืนครับ

บายเรื่องพิธีซ้อมริ้วขบวนครับ มีเจ้าหน้าที่ประจำลงตามจุดครับเหมือนเดิมครับ ส่วนเต็นท์พยาบาลก็อาจจะขยับเคลื่อนย้าย นะครับไปอยู่ตามจุดต่างๆ

แสดงว่าไม่ต้องห่วงนะทางเจ้าหน้าที่ แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลต่างๆก็มีการประสานงานช่วยเหลือกันโดยตลอดนะฮะ อันนี้เข้ายัง เข้าไปยัง
เอาแล้วอะ เออมาตั้งแต่ อะอยู่ไหนอยู่ที่ไหนอะมาคุยหน่อยเอ๊ะมาจากไหนครับ เออนี่สิรู้เลยคนจากสุพรรณนะอำเภออะไร อำเภอเมือง อ่าแล้วนี่มาตั้งแต่กี่โมงครับ เออมาจากสุพรรณค่ะ ใช่อำเภอเมืองค่ะ ค่ะ เออมาตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ
มาตั้งแต่บ่ายโมง แล้วก็เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ถามว่ามีความรู้สึกยังไงครับ ที่เข้าไปมากี่ครั้งแล้วครับ เอามา สองครั้ง อ้าวครั้งที่แล้วรอสิบแปดชั่วโมงครั้งนี้รอกี่ชั่วโมง เอาก็ห้าหกชั่วโมง อ่าแล้วก็มากับใครครับ เอามากับเพื่อนมากันสองคนเค่ะ เข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ มาสองครั้งค่ะ ครั้งที่แล้วรอสิบแปดชั่วโมง ค่ะครั้งนี้ก็ค่ะตั้งแต่บ่ายโมงเนาะ ค่ะ ค่ะ มากับเพื่อนค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ดิน ทางมาจากสุพรรณ นะครับ อันนี้ผมเจอคนสุพรรณก็สองคนแล้วนะครับ แล้วก็จังหวัดอื่นๆนี้ครบครับไม่ว่าที่
อุดรนะไม่ว่าสุราษฎร์ไม่ว่านครมีทั่วครบแทบทุกจังหวัดนะผมไม่ต้องเดินถามหรอกครับนะและก็แต่ละคนนี่ผมยังไม่เคยเจอนะครับที่มาถึงแล้วบอกว่าเขามาครั้งแรก เคยถามนี่ท่านนี้บอกว่ามาแล้วสองครั้งนะบางท่านก็มามากกว่าสองครั้งนะอันนี้มามาเข้าไปหรือยัง เข้าแล้วมาจากไหน อันนี้นะนี่มาจาก อยุธยามากี่ครั้งแล้ว อ่ามาสองครั้งแล้ว นะมาเรียบร้อยนะ เข้าแล้วครับ อยุธยาครับ อยุธยาครับ สองครั้งครับ สองครั้ง เรียบร้อยฮะ
และเดินออกมานะครับเอ่อคุณยายท่านนี้อ่า
เป็นอีกหนึ่งผู้ที่เข้าไปถวายสักการะ ท่านมากี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครั้งค่ะ อยู่สระบุรีค่ะ แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
ใครเนี่ยนั่งรถ มาคนเดียว มาคนเดียวค่ะ ค่ะ
มาคนเดียวมาได้ด้วยเหรอ เอาแล้วใครดูแล ได้ค่ะ อ่า
ก็มาหา ผู้ช่วยอยู่ในนี้มั่งไม่มีค่ะ ใครมีไม่มี
ยังไงอะเดินทางมาไง มาก็มาค้างบ้านญาติที่ในนี้ค่ะแล้วนี่มานี่ยังไง
นั่งรถอะไรมา มารถเมย์ค่ะ มารถเมย์ค่ะ มาคนเดียวค่ะ
แล้วไม่ลำบากเหรอ ก็ไม่ลำบากค่ะ ก็พาตัวมาได้ให้ถึงที่ไหว้พ่อก็
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ มากี่ครั้งแล้ว โอ้โห ค่ะ สี่ครั้งค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ค่ะ ท่านผู้ชมครับ เอ่อการถวายสักการะนั้น
มาด้วยใจครับอ่าคุณยายท่านนี้เดินทางมาคนเดียวเอ่อ
ขอโทษนะฮะ ท่านต้องนั่งรถเข็นใช่ไหม อ่านะฮะเป็นอะไรอะ
ครับ อายุแปดสิบแล้วเดินไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ อายุแปดสิบเดินไม่ค่อยไหวแล้ว
แต่ใจยังมีความจงรักภักดีและต้องการมาแสดงความจงรักภักดี
ไม่ได้มาครั้งเดียวฮะนี่ท่านนี้เข้ามาสี่ครั้งแล้ว
แล้วก็เดินทางมาคนเดียวโดยรถเมย์ต้องยกย่องน้ำใจนะฮะ
ว่าคุณยายท่านนี้ท่านมาคนเดียวก็ยังมานะฮะ
ท่านท่านท่านวันนี้ผมมาโอกาสที่ดีครับ
เพราะว่างานที่บริเวณนี้มีท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะฮะอยากจะสอบถามท่านหน่อยว่าท่านท่านนะ
ท่านเหนื่อยไหม นี่
ท่านชูวิทย์ผมจะบอกว่าเหนื่อยไม่ได้แหละพระองค์ท่านเนี่ย
ครองราชเจ็ดสิบปีท่านทำเพื่อพี่น้องชาวไทย
คนทั้งประเทศทำเพื่อแผ่นดินท่านยังไม่เหนื่อยเลย
ผมไม่มีสิทธิ์จะบอกว่าเหนื่อยนิดเดียวเอง
เพราะว่าประชาชนแต่ละคนบางคนมาสิบรอบยี่สิบรอบ
เมื่อวานเนี่ยนะคุณชุวิตไม่เห็นนะคน มากว่าจะได้เข้าสิบชั่วโมงบวก
สิบชั่วโมงบวกบวกแล้วก็เราต้องก็ช่วยกันดูแลอย่างเงี้ย
ช่วยกันดูแลกันไปทางกรทมนี่มีกำลังมา ดูแลค่อนข้างจะมากนะครับ
ก็มีที่ที่จะใช้เยอะก็คือพนักงานเก็บขยะพนักงานทำความสะอาด
พนักงานห้องน้ำเทศกิจต่างเนี่ยนี่นี่เวลาผมหมดสมัยแล้ว
ถ้าเป็นผู้ว่าคนต่อไปต้องต้องดูแลด้วยนะ ท่านท่านครับ บริเวณที่ผมมาดูเนี่ย
สะอาดเรียบร้อยแล้วก็มีขยะทิ้งให้เป็นจุดเป็นจุดนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยท่านวางแผนยังไงบ้างครับ คือเนี่ยนอกจากทาง
ช่วยเราอีกจิตอาสาซึ่งไปขึ้นทะเบียนไว้ที่สนามเสือป่า แล้ว
ที่ที่เห็นใส่ใส่หมวกใส่ผ้าพันคอสีเหลืองเนี่ย

ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมา
ลงทะเบียนที่สนามเสือป่าหรือ

มีลงทะเบียนไว้ประมาณ

นะฮะมีอะไรอยากจะบอกประชาชน

หรือว่าจะสักกี่โมงดี
ถ้าหลังจากนั้นแล้วอาจจะไม่สะดวก

ผ่านไทยรัฐทีวีโดยโดยคุณชูวิทย์ไปเลยนะว่า

เดี๋ยวจะไม่ทันผ่านจุดคัดกรอง
ซึ่งเราจะปิดตอนเที่ยงคืน

ผมเกรงว่าท่านมาไม่ทันแล้ว
มาถึงก่อนหลังเที่ยงคืนเนี่ย
จะปิดจุดคัดกรองแล้วไม่ได้เข้า

มาสี่ทุ่ม มาถึงสักสี่ทุ่มเพื่อเพื่อ ก็มียัง

มีอาหารส่วนใหญ่เนี่ย

แต่ว่าพอหลังจากสองทุ่มครึ่งไปแล้วเนี่ย

ใครที่ได้รับชมทาง

ต้องรีบรับอาหารก่อนสองทุ่มครึ่งนะครับ

ไม่ต้องกินแล้วกลับไปกินบ้านแล้ว นั่นนะ
ขอขอบคุณมากครับท่านครับครับ

ท่านบอกแล้วว่าถ้ามาก็มาก่อนสี่ทุ่ม

อาจจะไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้น

มีประชาชนบางท่านมากันสิบยี่สิบรอบ
แล้วก็ยังมาอีกครับ ชูวิทย์ตี